คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ผู้จัดคนสวยกันบ้าง
สำหรับพี่น้ำฝนกุลนัทนะคะหวนกลับมาจัดละครอีกครั้งหนึ่ง
งานนี้เอาแต่ตัวท็อปมาร่วมงานทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณหนุ่มสอนรามคุณคัชริยานะคะ
ซึ่งมาประชันกันแบบล้นจอกันเลยแหละแต่ทำไปทำมาคุณผู้ชม
กลับโดนเมาส์ว่าละครที่คุณฝนทำเนี่ยก๊อปปี้พล็อตละครผัวผัวเมียเมีย
ค่ายพี่ชอตสายทิพย์ซะอย่างนั้นงานนี้เจ้าตัวร้องกรี๊ดเลยนะคะ
ว่าไม่มีทางอย่างแน่นอนส่วนแพลนปั๊มลูกคนที่สอง
ก็ปรึกษาหมอตลอดทำมาหกรอบแล้วนะคะ
ขนาดว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยไปโรงพยาบาลไม่ได้ใช่ไหม
ยังไปรับยากระตุ้นไข่มาฉีดเองที่บ้านเลยฉีดจนชำนาญเลยนะคะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้อันตรายอะไรทำมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
แต่ถ้าลูกคนที่สองยังไม่มาสิ้นปีนี้ก็คงจะถอดใจ
มีน้องทาเรียคนเดียวแค่นี้ก็แฮปปี้ดีแล้วล่ะค่ะ
ทำมาประมาณหกรอบแล้วก็เลยแบบแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด
เราก็เลยไปรับแต่ยาแล้วก็เอามาฉีดที่บ้านเอามาจิ้มเองที่บ้าน
ก็คือฉีดจนแบบ ไปฉีดจนมันชำนาญแล้วอะ
แล้วก็เลยมาลองจิ้มเองที่บ้านแต่จริงตอนฉีดตัวเองไม่ยาก
ตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วก็ยังไม่สำเร็จ
รอดูถึงสิ้นปีนี้ค่ะเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนเริ่มแบบหรือว่ามีคนเดียวก็ได้
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่พี่น้ำฝนเขาขอร้องผ่านบันเทิงไทยรัฐให้ช่วยหน่อย
เพราะพยายามอินบ็อกซ์ไปบอกวิกิพีเดียหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
คืออยากจะให้ช่วยเปลี่ยนชื่อจริงอะค่ะ
วิกิพีเดียเขาเขียนไว้ว่ากุลนัทกุลปริยวัฒน์
อยากจะให้แก้เป็นน้ำฝนกุลนัทเพราะทุกวันนี้คนสับสนกันไปหมดแล้วค่ะ
รื่องหนึ่งได้ไหมอะ อยากจะแบบถ้าใครสามารถติดต่อวิกิพีเดียได้นะคะ ช่วยให้เขาเปลี่ยนจากกุลณัฐคุณปริยวัฒน์ให้ฝนหน่อย เพราะว่าพอเวลาบางคนน่ะเขาเขาไม่รู้ว่าฝนใช้ชื่ออะไรเขาก็จะไป search แล้ววิกิพีเดียยังเป็นข้อมูลเก่าอยู่ นะคะ ตอนนี้ใช้แค่น้ำฝนกุลณัฐเท่านั้นนะคะ ฝากเลยค่ะ อ๋อ นั่นหมายความว่าชื่อของเธอตอนนี้เนี่ยแค่ใช้แค่น้ำฝน
กุลนัทอันนั้นเป็นชื่อเดิม อืมโอเคค่ะ